บุญชัยออกมาเรียกร้องให้ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายออกมาสวดมนต์ให้พระธรรมชโยนะคะ
บอกว่าย้ำว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัท
เพราะถึงแม้ว่าเจ้าสัวบุญชัยนั้นจะนั่งตำแหน่งประธานกรรมการ
แต่ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารงานของบริษัทค่ะ
นายบุญชัยเบนจรงคกุลเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
ทั้งหมด สิบสอง คนของบริษัทที่ได้รับคัดเลือก
ให้ทำหน้าที่ประธานกรรมการก็เท่านั้น
เพราะการดำเนินงานของบริษัทอยู่ในความรับผิดชอบ
ของประธานเจ้าหน้าที่บริหารและคณะผู้บริหาร
ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการ
จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ซึ่งปัจจุบันมีผู้ถือหุ้นที่เป็นเจ้าของบริษัท
รวมกันมากถึง ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย รายค่ะ
ให้การสนับสนุนด้านการเงินแก่กลุ่มบุคคลใดเป็นพิเศษ
และในการบริจาคก็จะผ่านในรูปแบบของคณะทำงาน

เพื่อตรวจสอบถึงประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมก่อนการอนุมัติ
บริษัทไม่เอ็นเอียงฝักไฟการเมืองหรือศาสนาใดศาสนาหนึ่ง
รวมทั้งไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความเชื่อใดของแต่ละบุคคลทั้งสิ้น
ขณะที่วันนี้ค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ตำหนิการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนบางสำนักด้วยนะคะกรณีการให้สัมภาษณ์ของตัวเองเมื่อวานนี้
บอกว่ามีการบิดเบือนว่าตัวเองไปปกป้องนายบุญชัย
กรณีที่เชิญชวนให้คนมาสวดมนต์ที่วัดพระธรรมกาย
ฟังไม่ชัดแล้วก็นำเสนอข่าวคาดเคลื่อน
ยืนยันว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย
หากใครทำผิดหรือเรียกให้ใครไปชุมนุม
ก็ต้องถูกดำเนินคดีค่ะ